คุณผู้ชมคะเรื่องของคนเมา
ถ้าเมาแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครก็คงจะไม่เป็นข่าว
แต่นี่มันกลายเป็นความชุนละมุนเป็นความวุ่นวายเล็กที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเมาแล้วทำกระเป๋าสตางค์เนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำ

ต้องงัดฝาท่อต้องคีบกระเป๋าสตางค์
เพราะว่าไม่มีตังค์จะไปจ่ายค่าเหล้า
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
เขาต้องเอาไม้ยาวมา
แล้วก็มาช่วยเหลือผู้ชายเสื้อสีแดงกางเกงน้ำเงินคน
เมื่อกี้เขาทำกระเป๋าสตางค์เนี่ย
หล่นลงไปในท่อระบายน้ำ
จุดตรงนี้ค่ะคือหน้าร้านอาหารในพื้นที่หมู่สอง

เอาไม้ยาวมานะมางัดฝาท่อ
แล้วก็เอาไม้ไปคีบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแบบทุลักทุเล
ใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาทีได้
ถึงจะเอากระเป๋าสตังค์ขึ้นมาได้ข้างในกระเป๋าสตังค์ก็มีเงินสดอยู่จำนวนนึงนะคะ
แล้วก็ส่งคืนให้กับเจ้าของ ทีนี้เห็นสภาพท่อคุณผู้ชมงงเหมือนดิฉันไหมว่า
มันตกไปได้ยังไงปกติหล่นมันก็คือต้องหล่นจากท่อข้างบน
แต่นี่ดูเหมือนกับมันเป็นตรงฟุตปาดมันด้านข้าง
ก็เลยไปสอบถามนาย อิคราพงศ์กายาอายุ สามสิบหก ปีเจ้าของกระเป๋าสตางค์ค่ะ
ผู้ชายเสื้อแดงกางเกงน้ำเงินนี่แหละเขาบอกว่าอ๋อคือตอนแรกอะนะ
ผมก็มานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้
แล้วผมก็ออกมาปัสสาวะที่รั้วตรงข้ามร้าน
ตอนนั้นผมก็ล้วงกระเป๋าสตางค์ออกมาจากกระเป๋าคาดเอวของผม
แล้วผมเมาอะเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าคาดเอวล้วงออกมาปั๊บ
กระเป๋าสตางค์มันก็เลยหล่นพอหล่นแล้วด้วยความที่เขาเมามากอะ
ผมคุมตัวเองไม่ได้ผมก็เลยเตะกระเป๋าของผมลงไปในท่อน้ำอีก
นี่ไงคือเป็นที่มาคือมันไม่ได้หล่นลงไปในท่อน้ำเลย
แต่เป็นเพราะว่าเขาเมาก็เลยเตะมันก็เลยลงด้านข้าง
แล้วเจ้าตัวบอกนะตอนนี้ผมเดือดร้อน
เพราะว่าไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเบียร์ค่าเหล้าค่าอาหาร
ก็ทำยังไงดีจะไปขอยืมใครก็ไม่ได้
ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ได้กระเป๋าสตางค์เรียบร้อยจ่ายค่าเหล้าเรียบร้อยนะคะ ครับ